พาคุณผู้ชมไปดูสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมอย่างหนักในพื้นที่จังหวัดสกลนครนะครับ
หนักที่สุดในรอบหลายสิบปี
สนามบินเองก็เดือดร้อน
บินไม่ได้จนกว่าจะมีการปรับปรุงซ่อมแซม
ให้สามารถทำการบินได้อย่างปลอดภัยนะครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดู
ว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้
จังหวัดสกลนครนั้นประสบกับปัญหาภัยพิบัติอย่างหนักหน่วงนะครับ
ล่าสุดนี้นะครับหลายปัจจัยครับ

ปัญหาเหล่านี้จะมีแนวทางการแก้ไขอย่างไร
พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
สภาพปริมาณน้ำในพื้นที่สำคัญสำคัญครับ
แล้วก็น้ำเหล่านี้ก่อนที่จะระบายออกไปสู่ในพื้นที่ข้างนอก
ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่บ้านเรือนประชาชน
ประตูระบายน้ำสุรัสวดีเป็นประตูระบายน้ำจุดแรก
จากหนองหานนะครับลงสู่ลำน้ำก่ำ
ลำน้ำสายเดียวที่จะพามวลน้ำที่ท่วมในตัวเมืองสกลนคร

แม้ว่าเจ้าหน้าที่เปิดประตูระบายน้ำทุกบาน
และน้ำยังไหลล้นฝ่ายแต่ก็ยังระบายไม่ทัน
นั่นก็คือเขตอำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนคร
เจ้าหน้าที่บอกว่าระดับน้ำก่ำกับน้ำที่ไหลมาจากหนองหาน
ห่างกันเพียง สิบถึงสิบเอ็ด เซนติเมตร
แสดงให้เห็นว่าน้ำด้านล่างเนี่ยก็สูงนะครับจนเกือบจะเท่ากัน
ทำให้การระบายน้ำเป็นไปได้ช้า
นอกจากนี้ลำน้ำสาขาต่างๆก็ยังคงไหลลงไปสู่หนองหานอย่างต่อเนื่อง
ส่งผลให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าหลายหมู่บ้านริมหนองหาน
มีน้ำท่วมเพิ่มสูงขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
เส้นทางน้ำทั้งหมดมาจากฝนตกหนักต่อเนื่อง
ทำให้น้ำล้นสปิลเวย์ครับจากเขื่อนน้ำอูนและเขื่อนน้ำพุง
เขื่อนขนาดกลางและขนาดเล็กอีกหลายแห่ง
บวกกับลำน้ำสาขา ยี่สิบเอ็ด แห่งไหลลงสู่หนองหาน
ทำให้หนองหานซึ่ง

แล้วก็หนองน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ของสกลนครแห่งนี้
รองรับน้ำจนเกินความจุเอ่อล้นท่วมใจกลางเมือง
ขณะเส้นทางระบายน้ำมีเพียงลำน้ำก่ำ
ด่านแรกคือประตูระบายน้ำสุรสวดี
เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าหนองน้ำที่มีมวลน้ำมหาศาลนี้
จะไหลผ่านลำคลองขนาดเล็กเท่านั้น
จากนั้นจะผ่านประตูระบายน้ำบ้านหนองบึงบ้านนาขามบ้านนาคู่
สุดท้ายจะผ่านประตูระบายน้ำธรณิตนฤมิตร
เขตอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมก่อนจะลงแม่น้ำโขง
รวมความยาวแล้วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตร
ทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้น้ำท่วมเพิ่มขึ้นหลายหมู่บ้าน
ตามลำน้ำก่ำและริมหนองหานอำเภอเมืองสกลนครนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สาเหตุที่ทำให้น้ำท่วมสกลนครหนักที่สุด